และอีกหนึ่ง เรื่องค่ะคุณผู้ชมที่ไม่ถามพี่บุ๋มคงไม่ได้ ค่ะ

ที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าโอ้โหหนักหนาพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชม
ขนาดออกมาขอโทษแล้วแต่เรื่องก็ยังไม่จบ
เพราะบางคนไปฟังคำสัมภาษณ์ของดีเจพระกุ้ง
ที่พูด ว่าถ้าเขาไป เล่น มุกดราม่า ที่เป็นประเด็นกับดีเจนุ้ยบุ โกะ รัศมีแข นุ้ย ดีเจ นุ้ยบุ๊กโกะ ปิงปองรัศมีแข หรือ อะไร
กระแส จะเป็นแบบนี้ ไหมทำให้เมื่อวานนี้ ค่ะ ค่ะ จะมีfeedback อย่างนี้หรือเปล่า อืม
ทวิตเตอร์เดือดอีกรอบหนึ่งดันแฮชแท็กแบนผ้ากุ้งติดเทรนด์ด้วย
พี่บุ๋มก็เลยอยากฝากเตือนให้ผ้ากุ้งหยุดเคลื่อนไหวทางโซเชียลจะดีกว่า
เพราะไม่อย่างนั้นยิ่งพูดยิ่งแย่ค่ะ
พี่ว่า หลายครั้ง พอหลายครั้งมากเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า
คนก็จะติดใจว่าอีกแล้วเหรอคุณพูดอีกแล้วเหรอ
จริงน้องควรจะเงียบ และไม่ควรออกมาพูดอะไรอีก
เพราะดูเหมือนยิ่งพูดยิ่งบานปลายถ้าเรารู้สึกว่ายิ่งพูดยิ่งผิด
เงียบไปก่อนดีกว่าเงียบไปก่อนดีกว่าและให้ระมัดระวังและยิ่งการใช้โซเชียลเนี่ย
จะโพสต์อะไรก็ตามยิ่งเราเป็นกรณีที่แบบ เพิ่งมีเรื่องมาน่ะเพิ่งมีเรื่องมา
แต่โซเชียลจะสามารถทำลายเราได้